มีคุณลุงคนนึงนะคะเขาเป็นคนเร่ร่อน
อายุหกสิบห้าปีชื่อว่าลุงคำ
พฤติกรรมเนี่ยคือมักจะไปขอเงินจากชาวบ้านอยู่บ่อย
อยู่มีคนไปเจอลุงแกเป็นศพ

นอนตายอยู่แบบนี้ข้างแคร่ค่ะที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง ตำรวจสภเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะลงพื้นที่ตรวจสอบเลยหลังได้
รับแจ้งเหตุค่ะ จุดเกิดเหตุเป็นบ้านไม้สองชั้นใต้ถุนยกสูง ผู้ตายคือในคำนะคะเป็นคนเร่ร่อนสติไม่สมประกอบ
นอนตะแคงหันหน้าเข้าหาแคร่ไม้จมกองเลือด
มีรอยกระสุนปืนเจาะเข้าที่โหนกแก้มซ้ายกระสุนฝังใน

ในคำเนี่ยเหรอเป็นคนเร่ร่อน

ก็ชอบเที่ยวไปขอเงินชาวบ้านอยู่เป็นประจำเลยอะ

ซึ่งเป็นญาติของในคำผู้ตายเขาบอกว่า
ก็ในคำเดินมาขอกินน้ำที่บ้าน
ตอนนั้นก็กำลังเตรียมอาหารเตรียมอะไรให้อยู่
คุณยายวัยแปดสิบห้าปีที่นั่งใกล้กับจุดเกิดเหตุ
กูจะฆ่ามึง แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัด
ยายแกวิ่งมาดูเลยบอกอย่ามาฆ่ากันที่บ้านฉัน
โอ้ไม่ทันแล้วอะค่ะตอนยายแกวิ่งมาคือ
ในคำอะนอนแน่นิ่งอยู่ตรงใต้ถุนบ้านแล้วส่วนคนก่อเหตุก็หลบหนีไปเลย
คุณยายบอกจริงแล้วในคำเองก็ไม่ได้เป็นคนมีพิษมีภัยกับใคร
และไม่เคยทำร้ายใครด้วยทำไมต้องมายิงกันโหดเยี่ยมแบบนี้
แม่ได้ยินเสียงปืนอยู่ ได้ยินแต่ว่าแม่อยู่ในครัวแม่ออกมา
เจ้าจะมายิงกันอยู่นี่เด้อเจ้าจะมาฆ่าเพิ่นอยู่เฮียนข่อยเด้อ
แม่ก็ได้ว่าอยู่ แต่ว่าก่อนหน้านี้เพิ่นมีเรื่องเล่าหยังกันอยู่บ่
เราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะที่บ้านหลังเกิดเหตุเนี่ย
คือจริงเขามีการล้างคราบเลือดไปแล้วแหละแต่มันก็ยังหลงเหลือร่องรอยอยู่
แล้วที่ผนังห้องครัวเนี่ยมีรอยกระสุนปืนอยู่รอยหนึ่งด้วยค่ะ
ได้คุยกับคนเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าเขาวิ่งมาดูเพราะเขาได้ยินเสียงปืน
พอวิ่งมาสภาพที่เขาเห็นคือผู้ตายยืนอยู่ใต้ถุนบ้าน
แล้วเห็นคนก่อเหตุเล็งปืนใส่ผู้ตายแล้วลั่นไกลไปสามนัด
แต่กระสุนมันเข้าแค่นัดเดียวเข้าที่โหนกแก้มซ้าย
ผู้ตายก็ล้มตึ้งลงไปกับพื้นเลยแล้วคนยิงก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป

คนก่อเหตุเนี่ยเป็นคนนิสัยดีค่ะ
อ้าวแล้วคนนิสัยดีทำไมถึงมายิงคนอื่นตายล่ะ

เขาบอกว่ามันมีประเด็นที่

ถูกคนตายคว่างเหรียญใส่หน้า
เลยคิดว่าอาจจะเป็นบันดาลโทษะหรือเปล่า

คนยิงน่ะ คนนี้ก็เป็นคนที่ไม่สมกรอบ

ก็เกิดประเด็นว่าคว่างเหรียญใส่ใส่หน้าของคนคนยิง
เขาเป็นคนเป็นคนพูดจาดีพูดจาพูดจาเพาะเลยแหละ

ก็เราก็เอ๊ะทำไมวันนี้ป้าแกมาแบบนี้
ทีนี้เราได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่านี่หลังเกิดเหตุอะ
คนก่อเหตุมือยิงอะ เขาเดินลงหนองน้ำเลยนะ กะว่าจะฆ่าตัวตาย
บอกด้วยว่าจะยิงตัวตายตามผู้ใหญ่บ้านนี่แหละเป็นคนเข้าไปเกลี้ยกล่อมให้มอบตัว

ปมเหตุว่าแล้วไปยิงเขาทำไมมันเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกจริงเคยเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็ก
เป็นเพื่อนสมัยเด็กมาด้วยกันในคำเนี่ยเดินอยู่ในหมู่บ้าน
จะได้ไม่ต้องเดิน แถมยังเอาข้าวให้ในคำและให้เงินไปอีกสิบบาทด้วย
แต่อย่างที่บอกว่าในคำแกเป็นคนสติไม่ค่อยสมประกอบอะค่ะ
เวลาใครให้ของอะไรแล้วไม่พอใจเนี่ยจะคว่างใส่หน้า
แกก็เลยคว่างเหรียญใส่หน้าคนก่อเหตุฟาบเข้าไป

ฟังจากผู้ใหญ่บ้านแล้วตกใจเลยนะคนดีของชาวบ้าน
เวลาโมโหเนี่ยเอาแค่หมาหรือแมววิ่งเข้าบ้านอะ

ที่ไปหน้าบ้านลูกชายเขาบอกว่า
เขาคงไม่ทำร้ายใครอีกหรอกเพียงแต่ว่าเขา
เขาสั่งลูกชายไว้ว่าเขาจะทำร้ายตัวเอง

ทำยังไงแกก็เลยออกมาแกก็เลยเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง

แต่บทจะร้ายแกก็ร้ายร้ายไม่ใช่ย่อย
คือที่ถ้ามี

มีอะไรเข้าไปในเขตที่แกแกจะยิง
แกจะใช้แกจะยิงประจำ

ใช้คำว่ายิงประจำอันนี้น่ากลัวแล้วนะคะ

แล้วแค่วิ่งเข้าไปในบ้านถึงขั้นยิงเลย
แล้วนี่ไงเลยมายิงคนตายแบบนี้อะ

สพเมยวดีก็สอบปากคำ
คนก่อเหตุแล้วเป็นผู้หญิง

ในคำไงชื่อคุณสดศรีค่ะ

บันดาลโทษะ เพราะถูกปลาเหรียญใส่หน้า